กลับมาเจอกันนะฮะวันนี้วันจันทร์

มันก็เริ่มเข้ามาใกล้ตัวใกล้ตัวกันมากขึ้น

มันว่ามันเผลอมันก็มาแล้วล่ะแต่เราไม่รู้

เขาก็บอกวันที่ยี่สิบเจ็ดนี้ให้ตับจับตามองว่าเรา

เพราะเขาคาดการณ์ว่าในช่วงสี่วันนี้
ในแต่ละวันเนี่ยยอดจะขึ้นประมาณสักเอาต่อต่อวันนะ
วันนี้เราอาจจะเห็นว่ายอดลดลงไปจากเดิม
เมื่อวานเนี่ยยอดน่าตกใจหนึ่งร้อยแปดสิบแปดถูกต้องไหมฮะ
ยอดน่าตกใจเพราะว่าเมื่อวานประกาศช่วงบ่าย
แต่วันนี้ประกาศตั้งแต่สิบโมง
ประกาศตั้งแต่สี่โมง อยู่ที่หนึ่งร้อย ก็เลยน้อยเหรอ

ไม่รู้หลังจากสิบเอ็ดโมงสิบโมงสิบเอ็ดโมงมันจะมีมาอีกเท่าไหร่
ถูกต้องไหมครับเพราะเมื่อวานที่ผ่านมาวันเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้
จะประกาศช่วงบ่ายประมาณสายสามบ่ายสี่ตลอดระยะเวลา
แต่แน่นอนว่าวันนี้จับตามองนะฮะว่า
อีกอย่างที่เขาบอกว่ารออัปเดตวันนี้นายกอาจจะแถลง
มีมาตรการสกัดโควิดโควิดสิบเก้าเข้มข้นเพิ่มเติม
เพราะอะไรฮะเราขอให้คุณดูภาพรวมก่อน
ภาพรวมเราเราไม่ต้องไปมองประเทศต่างประเทศ

คโปร์ประกาศปิดประเทศไปแล้วเข้าออกไม่ได้
ถูกต้องไหมฮะลาวปิดด่านพรมแดนทั้งหมดแล้ว
พม่าปิดด่านพรมแดนทั้งหมดแล้วนะวันนี้
เพราะฉะนั้นก็เหลือแต่ประเทศไทยซึ่งวันนี้นะฮะ
หลายคนก็จับตามองที่โฆษกประจำสำนักงานรัฐมนตรี
เพราะว่าเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมามีคนพูดถึงโฆษกสำนักนายกรัฐมนตรีเยอะเหมือนกัน ค่ะ
ว่าพลเอกประยุทธ์จันโอชาวันนี้โคศกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ย
นะครับ บอกว่าพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง
จะเห็นได้ว่าห่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีการยกระดับมาตรการ
อย่างเป็นขั้นเป็นตอนสอดคล้องกับสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่
โดยให้ยาเบาจนกระทั่งเป็นยาแรง
หากมีความจำเป็นก็จะใช้ยาแรงมากกว่านี้
ซึ่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยพร้อมตัดสินใจใช้มาตรการที่เข้มข้นสูงสุด
โดยจะรับข้อมูลรอบด้านเพื่อพิจารณาการประกอบการตัดสินใจด้วย
เราขอย้อนยังไม่ต้องเล่าข่าว
วันเสาร์เราประกาศว่าโอเคละให้ทำงานอยู่กับบ้าน

แต่แน่นอนมันก็ยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าทุกคนห้ามออกจากบ้าน
อย่างหลายประเทศเนี่ยเขาออกเป็นกฎหมายเลยว่าห้ามออกจากบ้าน

เมื่ออย่างนั้นปุ๊บสิ่งที่เราตามมาคือวันอาทิตย์
เนื่องจากว่าโอเคทุกคนก็เสี่ยงต่อการ
สมมุติเอาจริงนะเราไปว่าเขาไม่ได้หรอก

กลับบ้านไปเนี่ยกินผักกินยากกินอะไรของเราที่แบบว่า
ของเราคือค่าคลองชีพมันจะต่ำกว่ากัน

ภูมิลำเนาของตัวเองนะฮะทุกคนก็เข้าใจ

ใช่อะอันนี้เราพูดกันตรงนะ
อันนี้เราก็เข้าใจบางคนเป็นเพื่อนบ้าน
เป็นแบบว่าคนที่มาทำงานในประเทศไทย
แล้วบางทีพอด่านพรมแดนทางแบบฝั่งเราจะปิด

วันนี้มีเห็นบทสัมภาษณ์อันหนึ่งของของผู้ชายคนหนึ่งเป็นเป็นชาวลาว

ซึ่งก็ไม่รู้ด้วยว่าด่านตอนนี้ปิดหรือยังนะ

ก็รู้สึกว่าเขาจะต้องไปก่อนนะตอนนี้
วันนี้แม่สอดถึงขนาดคนไปทะลักอยู่หน้าด่าน

ซึ่งก่อนหน้านี้ประเทศพม่าเขาเคยประกาศเลย

แต่ต้นว่าขอร้องนะสงการอย่ากลับ

เนื่องจากตอนนี้เราไม่เห็นยอดของทางพม่าขึ้นเลย
ถูกต้องไหมฮะเราไม่เห็นยอดของทางลาวขึ้นเลย

ปรากฏวันนี้หน้าด่านแม่สอด

เรายังไม่ได้ยกระดับเป็นระดับสามนะฮะ

พนักงานเงินเดือนที่อยู่ตอนนี้เราจะต้องประคองกันให้มากที่สุด
ถูกต้องไหมฮะเราจะต้องประคองให้มากที่สุดว่า
วันนี้ขออนุญาตใช้คำว่าคนคนใช้แรงงาน
หาเช้ากินค่ำ หาเช้ากินค่ำขออนุญาตใช้คำนี้แล้วกันนะฮะ
กับรายวันกับรายวันเขามีผลแล้วนะ
มีสิ รายวันเนี่ย เขามีผลอยู่แล้วนะ
เขามีผลอยู่แล้วนะแม้วันนี้เราถ้าสมมุติเราติดตามดีเนี่ย
คนที่เคยส่งประกันสังคมโอเคละประกันสังคมอาจจะออนรับผิดชอบบางส่วน
บางส่วนครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งแต่ขนาดเดียวกันเนี่ย
จะรับผิดชอบได้อีกนานแค่ไหนเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าไอ้โควิดเนี่ย
มันจะจบถึงขนาดไหน
ท่านผู้ชมฮะนายกรัฐมนตรีเขาบอกเนี่ยเขาจะย้ำถึงมาตรการการเยียวยาช่วยเหลือ
ทางการเงินแก่ประชาชนโดยธนาคารรัฐแล้วก็ธนาคารเอกชนเนี่ย
ร่วมกันแก้ไขด้านสินเชื่อขยายระยะเวลาพักชำระหนี้
ลดดอกเบี้ยต่างนะฮะรวมถึงมีความเป็นห่วงผู้กระทบ
เกิดขึ้นกับลูกจ้างโดยเตรียมหารือมาตรการดูแล
แล้วก็เยียวยาจากผลกระทบการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า
ยังเน้นอยู่ว่าระยะ สองจุดเก้าเก้า อันนี้พูดเองนะฮะ
ในที่ประชุมคอรมอพรุ่งนี้พรุ่งนี้วันอังคารจะเป็นวันประชุมคอรมอ
รวมถึงพร้อมฝากความร่วมมือทุกคนว่าวิกฤตนี้
ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐสื่อมวลชนประชาชนต้องร่วมมือร่วมใจ
ตอนนี้แหละอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ
ต้องทำจริง หลีกเลี่ยงได้ก็ควร
ถูกโฆษกระทรวงสาธารณสุขวันนี้อย่างที่บอกว่า
มีการแถลงกันแต่เช้านะฮะประมาณสักสิบโมงกว่าวันนี้มาดูติดตาม
ตั้งแต่สิบโมงกว่าเนี่ยมีผู้ติดเชื้อเพิ่มหนึ่งร้อยยี่สิบสองรายครับ
รวมมีผู้ป่วยสะสมเนี่ย
สิบเอ็ดลายเพราะฉะนั้นเราจะดูนะฮะว่าเรา
เนี่ยจะประคองไปถึงวันศุกร์ไหมครบพันเนี่ย
เพราะว่าถ้าหลังจากพันปุ๊บมันจะขึ้นเร็วพี่
หรือว่าต่อวัน เอาอย่างนี้ กราฟของเรามาอย่างนี้ตลอดขอ ตอนนี้ทั้งหมด
ตัดภาพกราฟมันกำลังจะพูดอย่างนี้เวลาต่อไปนี้ให้ดูกราฟกราฟมันเป็นอย่างนี้มาตลอด
ถูกต้องไหมมัน stable สี่สิบ ห้าสิบ สี่สิบ ห้าสิบ สักพักนึงมันขึ้นเป็นร้อย
แล้วคุณดูจากห้าร้อยปุ๊บมันกระโดดกระโดดไปจะ
แล้วก็รอขึ้นอยู่กำลังรอขึ้นเพราะฉะนั้นเหมือนจีนอะ
เขาขึ้นไปถึงสูงสุดแล้วแล้วเดี๋ยวปุ๊บเรารอตอนไหน
จะดูว่าดีหรือไม่ดีเนี่ยให้ประชาชนสังเกตครับ

ของไทยมีอยู่เนี่ยค่ะตรงกลาง กำลังเด้งขึ้น

เดี๋ยวเราขึ้นขึ้นพันปุ๊บไอ้ตรงนั้นน่ากลัวที่สุด
นะครับในขณะเดียวกันวันนี้เขากลับบ้านก็มีไหม
คนเสียชีวิตก็ยังมีแค่รายเดียวอยู่นะฮะ

กลุ่มผู้ติดเชื้อจำแนกเป็นกลุ่มที่หนึ่ง
กลุ่มที่ติดมาจากสนามมวยยังเยอะอยู่นะฮะ

เพราะว่ากลุ่มที่ติดมาจากสนามมวยกระจายไปทั่วแล้ว
กระจายไปทั่วกรุงเทพกระจายไปทั่วประเทศ
ใช่ซึ่งบางคนณวันนั้นที่เข้าไปที่สนามมวยนั้น

อันนี้ที่ตรวจเจอนะฮะอันนี้ที่เราตรวจเจอแล้ว
ในขณะเดียวกันวันนี้ที่เราเจอเพิ่มอีกแค่สี่คนเนี่ย

วันนี้สี่คนที่เจอหนึ่งเป็นพี่เลี้ยงนักมวยฮะ

กลุ่มที่สัมผัสกับผู้ป่วยก่อนหน้านี้สิบหกรายเช่นนั่งรถ
คันเดียวกันพูดคุยกันเป็นพนักงานบริษัท

ครั้งนี้กลุ่มจากสถานบันเทิง

วันนี้กลุ่มจากสถานบันเทิงไม่พบเชื้อแล้ว

ก็ยังมีกลุ่มผู้ป่วยใหม่อีกสิบราย
กลับมาจากต่างประเทศเนี่ยสี่คน

เกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติอีกหกคน

พบเชื้อและอยู่ในระหว่างสอบสวนอีกเก้าสิบสองคนนะฮะ

ในจำนวนนี้ก็ เก้าสิบสองคนนี้คือยังไม่ประกาศถูกต้องไหมฮะ
เรากำลังตรวจอยู่
ถ้าสมมุติเก้าสิบสองวันนี้บวกไปอีกร้อยกว่ามันทะลุสองร้อยนะพี่
มันทะลุสองร้อยไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ

หลังจากที่ทางการไทยมีการปิดด่านพรมแดน
มิตรภาพไทยเมียนมาร์เมื่อกี้ที่มาดำบอกไปแล้วนะฮะ

ไหลกลับไม่หยุดปรากฏว่าแรงงานเมียนมาร์จำนวนกว่า สามพัน คนเนี่ย
ด่านตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยทำให้ถนนเข้าเมืองเนี่ยเข้าด่านเนี่ย
เต็มไปด้วยแรงงานแล้วก็รถบัสจำนวนมากที่มาขนส่ง
ส่งผลให้การจราจรติดขัดมากนะครับ
จึงมีการเปิดด่านชั่วคราวเพื่อระบายฝูงชนแรงงานชาวเมืองเมียนมาร์เนี่ย
เข้าไปที่พื้นพื้นที่ด่านตรวจลงตราประทับนะครับ

วันนี้เราไปดูที่นครพนมกันนิดนึงไหมครับ
ที่นครพนมจังหวัดตากเราคิดถึงเมียนมา

ถ้าสมมุตินครพนมเราคิดถึงที่สองประเทศ
หนึ่งประเทศลาวประเทศบ้านพี่เมืองน้องของเรา
เลยจากลาวไปนิดนึงก็คือเวียดนาม
วันนี้ก็เลยไปดูกันที่นครพนมนะฮะ

นี่ นี่พม่าอันนี้พม่าที่แม่สอด อันนี้พม่า
ที่นครพนมเนี่ยมีทั้งลาวแล้วก็เวียดนามนะครับ
มารอต่อรถเพื่อเดินทางข้ามด่านพรมแดง
สะพานมิตรภาพไทยราวแห่งที่สามนครพนมคำม่วน

จึงอนุญาตให้แรงงานทั้งลาวแล้วก็เวียดนาม
ข้ามไปยังเมืองที่สปลาว

แต่ก็มีการเข้มงวดในการคัดกรองอย่างต่อเนื่อง
ญาตให้ข้ามเฉพาะแรงงานที่ตกค้างเท่านั้น

นะครับก็คืออย่างที่เราพูดกันไป

นี่คือสถานการณ์จริงที่เขารอกลับบ้านตั้งแต่เมื่อวาน

เพราะว่าด่านของเราก็มีเวลาตรวจเปิดปิดของเราอยู่

ก็คือคนที่ออกไปที่หมอชิดก็คือคนกลุ่มนี้

คนไทยที่ที่ทำงานในเมืองเนี่ย

เออยังอย่าเพิ่งไปรอดูก่อน

แต่ก็บางที่ก็เลิกจ้างแล้วพวกลูกจ้างชั่วคราว

แต่ลูกจ้างประจำเนี่ยยังจ้างคุณบุ้งใบหยกไง

ให้พ้นจากการเป็นพนักงานของบริษัทไปเลย

ทางสถานกงศุลที่ประจำประเทศนั้นอย่างสห

ต้องมีใบอนุญาตจากสถานกงศูนย์

ใช่แต่อย่างที่อเมริกาเอง

เพราะเขาป้องกันจากการที่คนไปยืนรอเข้าคิว

ดังนั้นตอนนี้เขาก็จะใช้วิธีการออนไลน์

ตัวเครื่องบินมีแต่ตอนนี้เนี่ยทางอเมริกา

ตอนนี้บางสายการบินยกเลิกดังนั้นต้องเช็คในรายวัน

จะได้ไหมน้องได้อยู่ตอนนี้ยังได้อยู่ค่ะ

ก็แน่นอนว่าคนก็ไปดูกันที่กรุงเทพมหานคร

ตลอดทั้งวันวันนี้คือคนกลับบ้าน
นะพี่ว่าค่าคลองชีพกรุงเทพมันสูง

กรุงเทพเปิดน้ำก็เสียเงินแล้วถูกต้องไหมฮะ

ถือว่าเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจ

ผู้ว่าราชการจังหวัดนะฮะกรุงเทพ

ผู้ว่านะฮะราชการกรุงเทพมหานครเนี่ย
โดยความเห็นชอบของคณะกรรมการโลกติดต่อ

การระบาดของโรคติดเชื้อ
ไวรัสโคโรนาสองพันสิบเก้าเป็นโรคโควิดสิบเก้าเนี่ย

บุ้งกับคุณเวฟนะฮะอย่างตึกใบหยก
มีคนทำงานอยู่มากมายโรงแรมของคุณบุ้ง
เขาก็อยู่ข้างบนถูกต้องไหมฮะคุณบุ้งบอก

บุ้งไม่จ่ายแล้วนะ ถูก ว่าไปเสี่ยง
ท่านผู้ชมครับขอความร่วมมือว่า
ไม่เดินทางออกนอกพื้นที่กรุงเทพมหานคร
เนื่องจากหากท่านยังไม่มีเชื้อในร่างกาย

การเดินทางมีโอกาสเป็นไปได้สูงนะฮะ

หากท่านมีเชื้อในร่างกายเพียงเล็กน้อย

ถ้ามีร่างกายเพียงเล็กน้อยเนี่ยมันอาจจะหายเองได้

และทำให้อาการเหล่านี้มันหนักขึ้น

เพราะเชื้อสู่ผู้อื่น

เราเตือนเอาไว้แต่เราห้ามเขาไม่ได้หรอกแม่

กลับได้บ้านคุณไม่มีใครบังคับคุณได้ว่ามันไม่ได้มีกฎหมายอะไรที่ห้ามคุณเดินทางแต่คุณต้องรู้จักกัดตัวถ้าคุณไม่อยากจะสูญเสียคนที่คุณรักไปคุณไม่อยากจะสูญเสียว่าเราไม่รู้หรอกเห็นไหมล่ะต่อให้คนยากดีมีจนคนรวยยังไงก็แล้วแต่โรคภัยไข้จับอย่างเนี้ยมันเจอแป๊บเดียวไปเลยอืมต่อให้คุณไปหาหมองมันเ
แล้วก็โรงเรียนส่วนใหญ่ถูกต้องไหมคะปรากฏว่า มันมีบางที่ที่รถเมย์ไปอะก่อนหน้านี้นะคะเขาหยุดนะแต่เด็กนักศึกษารวมกลุ่มกันไปเที่ยว
พี่นึกออกก็นี่ไงบางแสนที่ผ่านมาไงคนอยู่เต็มตกใจมาก
คือดังนั้นเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือมันไม่ใช่เหตุผลนี้
เขาหยุดเพื่อให้ทุกคนแบบอยู่บ้านเถอะช่วยหมอช่วยพยาบาลหน่อย
เพราะมีเพื่อนเป็นพยาบาลพี่ตั้งแต่สมัยเรียนสงสารมาก
เขาอยากจะกลับบ้านไปหาครอบครัวเขานะคุณผู้ชมแต่สิ่งที่ทำได้คือ
เขาก็กลัวว่าการที่เขากลับไปบ้านเขาพ่อแม่เขาจะติดสิ่งที่ทำได้คือ
คุยกันหน้ารั้วพี่ แล้วก็ถ้าสมมุติจะกลับบ้านทีเออยืนกันหน้ารั้ว
แล้วคุยกับที่บ้านเสร็จปุ๊บที่บ้านทำกับข้าวให้อะ
ทำแล้วมาวางไว้เสร็จปุ๊บเข้าบ้านไปแล้วพยาบาลถึงจะหยิบ
แล้วก็กลับไปที่โรงพยาบาลแล้วส่วนใหญ่เฉลี่ยคือ
เขาจะไม่พยายามกลับบ้านเพราะเขากลัวว่าคนในครอบครัวเขาจะติด
ที่สำคัญทำประกันอะไรก็ไม่ได้ ดังนั้นเขาไม่รับ ไม่ได้
ไม่รับอยู่แล้วพยาบาลกับหมอไม่รับอันนี้เป็นไปอะไรที่แปลก
ซึ่งจริงถ้าถามรถเมย์มันควรจะแบบทำให้เขาเพราะเขาเป็นด่านแรก
จะทำสามเดือนหกเดือนหรืออะไรก็ได้จริงมันควรมีนะ
เอาอย่างงี้ขอเอาสถิตินี้มาเตือนท่านผู้ชมอืม
กับอนาคตประเทศไทยอีกสามสิบวันเราเชื่อว่าคุณดูในไทยรัฐออนไลน์
เราก็หมดแล้วล่ะ ท่านผู้ชมฮะถ้าสมมุติประเทศไทยยังอยู่อย่างนี้
วันนี้เราสั่งปิดก็เหมือนไม่ปิดเอาความจริงปิดแค่ห้าง
ปิดแค่อะไรในขณะเดียวกันไอ้บทคนพวกเราพวกกลัวเราก็กลัวกันจริง
ไอ้บทที่ไม่กลัวก็ไม่กลัวจริงจริงอืม
เอาอย่างนี้ดีกว่าพี่หนูวัดจากใครรู้ไหมยายหยวนพี่เลี้ยงหนูอย่างเงี้ย
ทำไมอะนางไม่กลัวฉันถามนี่ คือนางก็บอกว่า เพราะอะไรทำไมไม่กลัว
ฟังข่าวแล้วก็ไม่กลัวเออฉันบอกพี่หยวนเธอเลี้ยงฉันมาตั้งแต่สี่เดือนห้าเดือนเนี่ย
นางบอกจะตายก็ต้องตายอะจะทำยังไงเออนางก็พูดของนางถูกนึกออกป่ะ
ปรากฏบทคนมันจะกลัวก็กลัว

ถ้าสมมุติเรายังเป็นอย่างนี้

เราจะมีคนติดเชื้ออีกหนึ่งเดือนนะฮะ
เราเชื่อว่าน่าจะเป็นในช่วงหลังสงการปกติ
จะมีคนติดเชื้อทั้งหมด สามแสนห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด คน
หลังจากนี้ประมาณอีกสักยี่สิบกว่าวัน
เพราะอันนี้ประกาศมาสักสองสามวันแล้ว
เพราะฉะนั้นอีกสามแสนห้าหมื่นหนึ่งพันกว่าเนี่ย

ในขณะเดียวกันถ้าคุณอยู่บ้าน
คุณอยู่บ้านอยู่บ้านแบบจริงจังนะ
อยู่บ้านแบบจริงจังนะ กักตัวน่ะ
คือจริงจังอะเหมือนที่เมืองนอกเขาทำกันเนี่ย
วันนี้เราเพิ่งประกาศไปเจ็ดร้อยกว่าถูกต้องไหม

กว่าใครจะเป็นคนอีกซี่สองหมื่นกว่าคน

ถ้าเรายังทำแบบเดิม
ริมทะเลเขาไม่เปิดผับก็ไปทะเล

แต่ถ้าสมมุติเรารัดกลุ่มอยู่บ้าน

ทุกคนอยากจะทำอะไรทำ

ถ้าเรายังทำอะไรตามใจสบาย
ตามสบายใจเราสบาย
ใช้คำว่าศพนะฮะ เจ็ดพันสามสิบเก้า

อีก เจ็ดพันสามสิบแปด ศพคือใคร

อาจจะเป็นคนใกล้ชิดเรา

ถ้าสมมุติเราเคร่งคัดอยู่บ้าน

เราจะเลือกจากบ้านมาเฉพาะสตูดิโอ

เหมือนแต่ก่อนที่เราเคยทำดังนั้นมันก็ลดอัตราการเดินทางไปได้เยอะมาก
อันนี้มาดูอาการนะฮะปกติเราก็หมายถึงว่าที่ผ่านมาเนี่ย
อาการก็คือเจ็บคอเป็นไข้มีน้ำมูกนะฮะ
แต่นี่อาการล่าสุด คือของของคนที่ติดโควิด สิบเก้า เนี่ย

นายบุญทงก่อมงคลกูลผู้สื่อข่าวไทยรัฐประจำเบลเยี่ยม
รายงานอาการของผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ว่า
ผู้เชี่ยวชาญด้านหูคอจมูกได้สังเกตพบในระยะเวลาไม่กี่วันที่ผ่านมา
ของจำนวนที่เพิ่มมากขึ้นของผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสโควิด
ที่สูญเสียการรับกลิ่นโดยไม่มีอาการคัดจมูก
และการสูญเสียการรับรู้กลิ่นของผู้ป่วยหลายที่ติดเชื้อไวรัสนี้
สามารถจะเกิดขึ้นได้ในลักษณะของอาการเพียงอย่างเดียว

หากพบว่าตัวเองเนี่ยสูญเสียการรับรู้กลิ่นต้องโทรหาแพทย์ทันที
และหลีกเลี่ยงการใช้ยาโดยที่ไม่ได้รับคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญนะคะ
อย่างไรก็ตามการแสดงอาการในลักษณะนี้จะค่อนข้างน้อยอยู่
โดยทั่วไปมักพบในผู้ป่วยอายุน้อยเป็นอาการติดเชื้อแบบไม่รุนแรง
ซึ่งรายแรกที่รับรายงานนั้นเป็นนุ่มสาวอายุ ยี่สิบสามถึงสี่สิบห้า ปี

ว่าผู้ที่ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า รายใหม่เนี่ย ห้าพันห้าร้อยหกสิบ ราย
ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมามันทำให้ยอดสะสมไปอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด รายแล้ว
และมีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นอีกหกร้อยห้าสิบเอ็ดคนรวมเป็น ห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก คน

นี่กระทรวงกลาโหมของรัสเซีย
เปิดเผยในวันอาทิตย์ว่าเขากำลังจะส่งแพทย์ไป
และก็นักไวรัสวิทยาจำนวนร้อยคนรวมทั้งอุปกรณ์ฆ่าเชื้อไปอิตาลี
ตอนนี้รัสเซียกำลังหมีขาวกำลังไปหาอิตาลีแล้ว
เพื่อช่วยเหลือในการต่อสู้ในการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า
จะออกเดินทางจากกองกองทัพอากาศชาลอฟสกา ขออภัยค่ะ
ชกาลอฟสกี้ในกรุงมอสโกพร้อมด้วยผู้เชี่ยวชาญและอุปกรณ์ต่างๆนะฮะ
กองทัพจะนำไปเนี่ยเป็นการฆ่าเชื้อและการรักษาตามคำขอของอิตาลี
ตอนนี้ทั้งจีนทั้งรัสเซียก็ลุมช่วยแล้วเพราะว่าหนักที่สุดในโลกแล้วค่ะ

จากรัสเซียแล้วตอนนี้จีนก็มีบุคลากรทางการแพทย์มาช่วยเหลืออิตาลีด้วย
ล่าสุดวันอาทิตย์เนี่ยหมอพยาบาลจากคิวบาเดินทางมาถึงสนามบินมาเป็นซ่าที่ใกล้เมืองมิลาน

ใช่ค่ะเพื่อช่วยอิตาลีจากโควิด๑๙
เขามีมาเพราะว่าพอดีรถเมย์ตามไอจีนี้มานานของอิตาลี
เขาก็จะมีการแบบว่า เดินทางไปมีหมอไปช่วยเยอะมากค่ะห้าสิบกว่าคนจากคิวบาไปช่วยนะคะตอนนี้
อีกเรื่องหนึ่งคือมีข่าวว่าเชื้อเนี่ยมันจะกระจายอยู่ในอากาศไม่ใช่นะฮะ อืม
ซึ่งทำด้วยเครื่องมือพิเศษและมักจะอยู่ที่เครื่องมือที่อยู่ในในโรงพยาบาล
แล้วเกิดจากเวลาหมอเขาทำการรักษาเนี่ยค่ะแล้วก็ใช้เครื่องมือนี้ในการเป่า
มันเกิดเป็นละอองฟุ้งกระจายก็เลยไปลือกันว่า
ตอนนี้มันกระจายอยู่ในอากาศแล้วไม่ใช่ฮะมันก็ยังเหมือนเดิมคือตกอยู่ที่พื้น
ซึ่งเวลาเราสัมผัสอะไรก็ตามเราก็ล้างมือด้วยสบู่แอลกอฮอล
หรือว่าเจลแอลกอฮอล์นะคะยังต้องเคร่งครัดเรื่องนี้อยู่
ไม่งั้นก็งั้นเดี๋ยวก็จำนวนก็จะเพิ่มขึ้นอย่างที่มดดำเสนอมาสักครู่นี้ค่ะ
ว่าศึกโควิด สิบเก้า ครั้งนี้นี่ใหญ่หลวงนัก ในช่วงแรกๆของการระบาดประเทศไทยดูดีคุณผู้ชม
เพราะว่ามีผู้ติดเชื้ออยู่สามสิบรายประมาณนี้ สามสิบถึงสี่สิบ รายเสียชีวิตหนึ่งราย
แล้วก็นิ่งอยู่อย่างนั้นหลายสัปดาห์มากคนไทยส่วนใหญ่ขณะนั้นก็ติดเชื้อโควิดจากประเทศในเอเชีย
อย่างเช่นญี่ปุ่นเกาหลีใต้แล้วก็ฮ่องกง
หลังจากมีรายการมวยแชมเปียนเกียรติเพชรวันที่ หก มีนาคมที่สนามมวยลุมพินีนะคะ
สถานการณ์เปลี่ยนไป เท่าที่ทราบก็คือมีเซียนมวยคนหนึ่งติดเชื้อโควิดจากคนในครอบครัว
ซึ่งเดินทางกลับมาจากประเทศอิตาลีค่ะเซียนมวยคนนั้นเนี่ย ก็แพร่เชื้อให้คนที่มาสนามมวยวันนั้นมากกว่าห้าสิบคน
แล้วก็คนป่วยที่ติดเชื้อนี้กำลังแพร่กระจายไปให้คนอื่นต่อไปอีกเป็นวงกว้างไปจังหวัดต่างทั่วประเทศเลย
โดยสาเหตุที่สำคัญน่าจะมาจากการที่เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในอิตาลีเนี่ยนะคะ
เป็นเชื้อสายพันธุ์ที่ดุร้ายกว่าประเทศอื่นในเอเชียก็คือสามารถเพิ่มจำนวนได้รวดเร็ว
ทำให้แพร่กระจายเชื้อให้ผู้อื่นมากขึ้น
แล้วเชื้อนี้เนี่ยเล่นงานปอดอย่างหนักด้วยค่ะ
ปอดนั้นอักเสบอย่างรุนแรง
ระบบหายใจก็จะล้มเหลว

ซึ่งประเทศไทยตอนนี้ก็มีเชื้อโควิด
ดุร้ายจากประเทศอิตาลีแพร่ระบาดอยู่

ดังนั้นตอนนี้ทุกคนต้องช่วยกันคุณผู้ชมค่ะ

อยู่บ้านเว้นระยะห่างจากสังคมสักสองเมตร

ที่สำคัญคนป่วยต้องไม่แพร่เชื้อให้คนอื่น

คนทั่วไปเนี่ยต้องล้างมือบ่อยเลย

หาดเนี่ยหาดวรรณภาชนบุรี

เมนี่ก็น่ากลัว หลังจากกลับมาจากวันนั้นสิ่ง

หลังจากกลับมาจากวันนั้นหาดวรรณภานี่แหละค่ะ

สิ่งที่หนูได้เห็นคือหนูไม่เคยคิดว่ามันจะเป็น

ไม่ได้ออกไปตรงนั้นใช่ป่ะคะนี่เลย

สิบเก้า ซึ่งล่าสุดก็มีการ

ซึ่งก็ได้รับความร่วมมือกับประชาชนเป็นอย่างดี
นะคะส่วนบรรดาพ่อค้าแม่ค้าก็ต่างบ่นเป็นเสียงเดียวกัน
เงียบเหงามากไม่คึกคัก

ซึ่งเป็นสินค้าที่มีกำหนดเวลาจำหน่าย
และทางสำนักงานสลากินแบ่งรัฐบาล
ยังไม่มีมาตรการที่จะเยียวยาผู้จำหน่ายสลากในขณะนี้ด้วย
ก็เลยทำให้สมาพันธ์คนพิการผู้ค้าสลากประเทศไทยออกมาวิงวอน

ใช่ขอให้คณะกรรมการสลากินแบ่งรัฐบาล
เลื่อนการออกสลากงวดวันที่หนึ่งเมษายนนี้ออกไปก่อน เพราะเขาเองก็ สักสองงวด
ขายลำบากเขาขายไม่ได้ อ่านะ นั่นแหละค่ะ อะที่สำคัญที่สุดวันนี้เรารู้ทุกคนอยากจะเดินทางกลับบ้านกลับเมืองกันอยากกลับประเทศกัน คุณหมอเขาฝากเตือนยังไงรู้ไหมครับ ว่าส่วนใหญ่เราจะเห็น ว่าไงคะ
ไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองอะไรก็แล้วแต่ที่ออกมาพูดกัน
เขาจะบอกอยู่สองอย่างหยุดนำเชื้อเข้ามา
การแถลงข่าวของหมอในแต่ละวันหมอก็จะบอกว่า
เราจะได้ยินเสมอว่าจะมีผู้ติดเชื้อมาจากเมืองนอก
หรือมีความเกี่ยวข้องมาจากเมืองนอกยังมีอยู่ทุกวัน
เพราะประเทศไทยเรายังไม่ปิดถูกต้องไหมครับ
แปลกถ้าคนติดเชื้อมาจากลอนดอนเออติดเชื้อมาจากอิตาลี
ติดเชื้อมาจากทาง ยุโรป เชื้อมันจะแบ่งเป็นสองอย่าง
หนึ่งเชื้อจะแบ่งออกมาแบบมันแสดงฤทธิ์เลยว่าป่วย
ว่าป่วยเห็นไหมฮะเอาง่าย

ซึ่งลูกเดินทางกลับมาจากอิตาลี
ลูกเนี่ยเดินทางกลับมาจากอิตาลี
ในระหว่างนั้นเซียนมวยคนเดียวสามารถกระจายทั่วทั่ว
สนามไม่ใช่หรอกพี่เขาบอกว่าจากสนามที่ที่
ที่เข้ามาตรวจแต่ว่ามันจะเป็นห้าร้อยทั้งสนาม

เขาต้องการให้พวกนี้มารายงานตัว
วันนี้ที่เราตรวจเจอยังมัน
เขาก็ไม่เขาก็ไม่พี่เอาง่ายสมมุติวันนั้นอะ

เพราะมันยืนเบียดแล้วยืนติดติดติดเจ็ดพันแปดพันคน
เขาบอกเอาน้อยสุดคือ เจ็ดพัน คน

เพราะฉะนั้น วันนี้ไอ้เชื้อที่กลับมาจากลอนดอน
อิตาลี มันจะเป็นสองประเภทฮะ
ประเภทที่หนึ่งไม่ออกอาการอะไรเลย ไม่ออกอาการอะไรเลย
จะเจอก็ต่อเมื่อเช็ค
แต่ถ้าสมมุติเราบ้าไปเช็คกันหมด
ไม่มี สงสารหมอ โอ้ยโรงพยาบาลไม่มีเนื้อที่สำหรับทุกคนดังนั้นเราต้องดูแลตัวเราเองก่อนถ้าอาการยังไม่ได้รู้สึกว่าแบบหูมันเป็นมันเป็นมากหรือรุนแรงมาก
เราเราต้องรู้ตัวก่อนแล้วเราต้องกักตัวแล้วเป็นนิดเดียวก็ต้องกักตัวแล้วตอนนี้
ปรากฏว่าสองคนอาการไม่เท่ากัน ตอนนี้เชื้อมันเป็นอย่างนั้นจริง
บางคนวันนี้ที่แชร์กันในไลน์มากเดี๋ยวรอให้หมอเขาออกมาอธิบายอีกทีนึง
เกี่ยวกับการกลายพันธุ์ของสายของโควิด
เราจะเห็นว่ามีการแชร์กันแต่เดี๋ยวรอดูว่า
ในขณะเดียวกันคนที่กลับมาจากยุโรป
คุณไปเป็นแม่บ้านคุณจะไปทำอะไรก็แล้วแต่คุณจะไปเรียนหนัง
สือคุณจะเป็นไฮโซคุณจะเป็นผู้หลักมากดีหรือคุณจะเป็น
คนที่ไปทำรับใช้แรงงาน ถ้าคุณไม่ต้องมารักรักสังคมหรอก
รักคนในครอบครัวคุณคุณต้องกักตัวอย่างมากนะฮะ
เพราะขนาดประเทศที่เจริญแล้วยังเอาไม่อยู่เลยประเทศที่เขา
เรียกว่ามีมี อะง่ายเขาบอกว่านายกรัฐมนตรีเยอรมันติดแล้วอะติดแล้วจากหมอ
ส่วนตัวที่รักษาอยู่ ดูสิ เพราะฉะนั้นแปลก โรคเนี้ยเราเห็นนะ
เมื่อก่อนเราจะได้มีว่าถ้าภูมิคุ้มกันมันแข็งแรง เราจะไม่ติด
เราจะไม่ติดอะไรง่ายคุณคิดผิด คุณคิดผิดคุณไปนั่งนับสิ
ว่านักกีฬาทั่วโลกติดกันกี่คนแล้ว คนแข็งแรงขนาดนั้นอเมริกา
นักกีฬานักฟุตบอลแมททิวดีนี้ฉันยกเป็นเคสเพราะว่าวันหนึ่ง
ทิววิ่ง วิ่งวันละสิบโล ชกมวยอีกสู้ตายแข็งแรงสู้ตาย
ยังติดได้เลย เพราะฉะนั้น โลกนี้มันไม่แบ่งยากดีมีจน
มันไม่แบ่งดังมันไม่แบ่งทุกอย่างทั่วถึงหมดและที่สำคัญ

แมททิวมีลงเออมีเป็นคนที่มีชื่อเสียง
ต้องไปนอนโรงพยาบาลเหมือนคนทั่วไปแล้วนะ
โอเคกรมอุตุเขาเตือนแล้วนะฮะ
ฤดูร้อนเตรียมถล่มประเทศไทยพักกันสักครู่ฮะ